ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย มันเป็นเหตุการณ์ระทึกที่อยู่ด้านหลังเราสามคน
สกัดจับวุ่นลุงหื่นอันนี้เป็นเรื่องของลุงคนหนึ่ง
เขาไปข่มขืนหลานสาวของตัวเองหลังจากนั้นเอาตัวหลานสาวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
แล้วหนีข้ามจังหวัดคุณรู้ไหมว่าหลานระหว่างทาง
ร้องตะโกนขอให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจนกระทั่งเหมือนมีพลเมืองดี
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสกัดจับไปดูกันค่ะ
จอดรถก่อนเป็นไรเปล่า เฮ้ย จอดรถ จอดรถ
โอเคโอเคพี่อยู่หน้า
แกะพระอยู่เบรกแขนเบรกแขน

ยายามตะโกนบอกให้จอดในขณะเดียวกันคุณเห็นรถตำรวจที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์พยายามเข้าไปแล้วไปตีขนาบข้างแล้วเอามือพยายามจะไปตีแล้วสั่งให้ตัวผู้ก่อเหตุหยุดหยุดหยุด
น้องผู้หญิงหล่นลงจากมอเตอร์ไซค์คุณเห็นไหมรถตำรวจเนี่ยรถกระบะก็ไล่ล่ามาด้วยนะ
แต่คุณต้องคิดภาพแบบนี้ว่าทำไมถึงไล่ล่ากันนาน
เพราะตำรวจเองก็ต้องคอยระวังว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ล้มขึ้นมา
อาจจะเกิดเหตุกลายเป็นเหตุสลดขึ้นมาได้
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าทำไมไม่ผลักไปเลย

เดี๋ยวน้องผู้หญิงอาจจะบาดเจ็บ จริงค่ะอันนี้ดูจังหวะนี้
ตำรวจพยายามตีมือตีแขนบอกให้หยุดหยุดแต่เขาก็ไม่กล้าถีบรถมอเตอร์ไซค์ไงเออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ระทึกอย่างนี้อยู่ที่ถนนสายหน้าพระพุทธรูป
แกะสลักหน้าผาเขาจีจันทร์นะคะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ทางด้านของพลเมืองดีชื่อว่าคุณสุขุมอายุยี่สิบห้าปี
นายสุขุมเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกชายเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเห็น
เห็นว่าเด็กหญิงเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนหนึ่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ชาย
อายุประมาณสักห้าสิบปีตอนนั้นเขาเฮ้ยทำไมน้องคนนี้ตะโกน
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วขอความช่วยเหลือ
เขาเลยตัดสินใจขี่รถไล่ตามเพราะเขายังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ขี่จากถนนในชุมชนนะคะอำเภอบ้านฉางที่ระยองนะคุณ
จนกระทั่งมาถึงชนบุรีระยะทางทั้งหมดสี่สิบกว่ากิโลเมตรนะคะ
ตอนนั้นเจ้าตัวเองก็พยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยสกัดจับรถมอเตอร์ไซคันนั้น
ตำรวจสายตรวจกู่ภัยไล่กันสกัดจับ
แล้วก่อนหน้านั้นมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุ
เฉียวชนกับรถกู้ภัยด้วยนะคะน้องพยายามกระโดดหนีนะคะ
ในที่สุดเป็นไปตามภาพค่ะคุณ
แล้วนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุนี้เด็กผู้หญิงน้องอายุสิบสามคนนี้
ถูกคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นที่เป็นคนก่อเหตุลุงแท้
ข่มขืนมาจนสำเร็จความไคร่
แล้วไปบังคับให้น้องนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มา

น้องเลยพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือระหว่างทาง
ในที่สุดมีคนช่วยน้องไว้ได้
ตำรวจท้องที่สภบ้านฉางนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้จะต้องไปดำเนินการสอบสวน
ทั้งหมดในเรื่องราวที่เด็กหญิงเล่าให้ฟัง
อะก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อติดตามครอบครัวของน้องคนนี้ด้วย
แต่พี่พลเมืองดีก็ใจจริงนะสุดใจจริงคุณผู้ชมแต่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แนะนำโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่านะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วยนะคะ